ก็เลยมีการพูดถึงกันเยอะว่าเราควรจะมีชุดตรวจเร่งด่วน

อย่างหลายประเทศในยุโรปเนี่ยบางที่เขาก็ส่งให้ถึงบ้านก็มี
บางที่ไปซื้อร้านค้าราคาก็ไม่ได้แพงมากนักเนี่ยฮะ
อาจจะไม่ได้เป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดเจนแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้รู้ได้ไวหน่อย
วันนี้คุณหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้มติหนึ่งจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่เนี่ย
ก็คือระบุว่าให้กระทรวงสาธารณสุขต้องไปจัดให้กรุงเทพและปริมณฑล
ต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบการตรวจได้อย่างรวดเร็ว
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าถ้าจะมีรับผิดเทสขึ้นมาเนี่ยอยากให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่า
มัน อาจจะ ไม่แม่น นะ แม้ว่าจะ เป็นผลบวก หรือต่อ ให้ผล ลบก็คือไม่ ติดเนี่ย แต่ จะเน้นไปยัง สอง กลุ่มหลักด้วยกันค่ะกลุ่มที่ หนึ่งก็คือทุกโรง พยาบาลนะ
ก็ต้องสังเกตอาการแล้วก็กักตัวเพราะอาจจะติดเชื้อก็ได้
ส่วนวิธีการที่จะเอาไปใช้ให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจแบบรับผิดเทส
มันต้องมีชุดตรวจเดี๋ยวต้องไปศึกษากันอย่างละเอียดอีกครั้ง

ช่วงแรกอาจจะให้ใช้เฉพาะในสถานพยาบาลหลักก่อน
พอเวลาประชาชนไปตรวจที่สถานพยาบาลเนี่ย
เขาจะได้มีชุดตรวจเร่งด่วนจะได้ตรวจได้เร็วแล้วก็เยอะขึ้น
นะฮะระยะต่อไปเนี่ยถึงจะอนุญาตให้ใช้ในกลุ่มประชาชนทั่วไป
เพื่อจะเอาไปใช้ตรวจด้วยตัวเองที่บ้านได้
ถ้าผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง มีเชื้อปริมาณมากๆ
หมายความว่าบางทีผลออกมาลบแต่คนคนนั้นอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อ
ก็ยกตัวอย่างนะคะว่ากรมวิทย์บอกว่าสามารถใช้ในกรณีฉุกเฉิน
เช่นผู้ป่วย ฉุกเฉินต้องผ่าตัดเร่งด่วน
หรือกรณีคนที่มีอาการมีเชื้อเยอะๆตรวจแล้วเจอแน่
และตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการรายงานของสบควันนี้
ค่ะคุณผู้ชมดูตัวเลขนะคะน่าตกใจ เก้าพันสามร้อยยี่สิบหก รายจะแตะหลักหมื่นแล้วนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อย
ผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสอง ราย
หายแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
และตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ เก้าสิบเอ็ด ศพนะคะ
นี่ค่ะถือว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุดมากที่สุดเลยนะคะ
อดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ศพ

รายเนี่ยค่ะอายุก็คือระหว่าง ยี่สิบหกถึงเก้าสิบ
ค่ากลางของอายุผู้เสียชีวิตก็คืออายุ หกสิบเจ็ด ปี
มีผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวเลยเนี่ยนะคะ
รายนะคะ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือกรุงเทพ
วันเดียวเนี่ยห้าสิบเอ็ดราย ใช่ค่ะ จากเก้าสิบเนี่ยนะ
กรุงเทพเยอะที่สุด สถานการณ์ผู้ป่วย เนี่ยค่ะ ติดเชื้อ จาก ต่างประเทศ สิบเก้านะครับ ในประเทศครับ
ที่ยังอยู่ระหว่างการรักษา แปดหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า ราย
อยู่ในโรงพยาบาล สี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
โรงพยาบาลสนาม สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง ราย
อาการหนัก สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย
ส่วนการฉีดวัคซีนก็ฉีดกันไปแล้วประมาณ สิบสอง ล้านโดสนะคะ
เรากำลังมีผู้ป่วยที่กำลังรักษา แปดหมื่น นะฮะ

นี่ไม่รวมกับผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคอื่น
อุบัติเหตุบาดเจ็บอื่นอีกนะครับ
ระบบสาธารณสุขของไทยถึงต้องคุยกันอย่างเข้มข้นว่า
ช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะยังไงต่อถ้าอาทิตย์หน้า
ตัวเลขแต่ละวันมันขึ้นหลักหมื่นจริง